มาดูกลยุทธ์กันหน่อยละกันใช้คำว่ากลยุทธ์เพราะอะไร
ร้านเขาเพิ่งเปิดวันนี้เป็นวันแรก
เขาก็ต้องมีวิธีการเรียกลูกค้าแหมร้านนี้เขาใช้ได้ผลจริงค่ะ
เขามีทูบมงคลคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูนะ
ทูบมงคลของเขาเนี่ยแจกให้กับลูกค้า
พอลูกค้าจุดแล้วมันทูบเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นตัวเลข
เออชื่อร้านเขาตรงตรงชัดเจนดีนะ ร้านนี้เลยแดกอร่อย
อันนี้คือชื่อร้านเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ครับ
พิกัดร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามสถานีขนส่งผู้โดยสารที่ตำบลนครชุม
อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะเขาขายอะไรบ้าง
ส้มตำหลาบไก่ทอดต้มแซ่บยำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นข้าวราดแกง
ของหวานเครื่องดื่มเพียบเลยแหมพูดแล้วน้ำลายจะไหลช่วงเที่ยงแบบนี้นะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยเปิดร้านเป็นวันแรกคุณผู้ชมดูสิ
เจ้าของร้านเขาใช้กลยุทธ์เด็ดจับจุดนักเสี่ยงโชค
นี่เขามีเทียนให้ด้วยนะเอาทูบมาให้เลือกเลย
พอลูกค้าจุดทูปแล้วก็เอาไปปักไว้ในถ้วยที่มันมีทรายอยู่
ตั้งไว้ตามโต๊ะต่างแล้วทูบจะไหม้ไงคะ
พอไหม้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยจะมีตัวเลขสามตัวปรากฏให้เห็น
แล้วนักเสี่ยงโชคดูสิเขานั่งกันไม่ติดเก้าอี้ค่ะ
เนี่ยลุ้นกันอยู่อ๋อมีไหว้ก่อนด้วย แล้วก็ตาเนี่ย
จดจ้องเลยนะฮะนี่คุณพี่ผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวดูนะ
โอ้โหตั้งใจมากเลยนะฮะ นี่คือเงียบกริ๊บเลยนะ
บรรยากาศในร้านเนี่ยว่าจะออกมาเห็นเป็นเลขอะไร
เอามาแล้วเห็นด้านบนแล้วเห็นตัวเลขนึงแล้ว
บางคนค่ะเขาไลฟ์ลงโซเชียลถ่ายรูปเก็บเอาไว้เสี่ยงโชค
แล้วเขาก็บอกด้วยนะถ้าเกิดงวดนี้ถูกมาปั๊บเนี่ย
เดี๋ยวจะมาเหมาทั้งร้านเลยเลี้ยงให้คนทานกันฟรีเลย
อันนี้เขาเอารูปให้นักข่าวดูค่ะ แต่ยังมันออกไม่ทุกเลขนะเพราะจริงเลขใน
ธูปมันต้องมีสามหลักสามตัวใช่ไหม ใช่ อันนี้เห็นหลักเดียวก่อนเห็นไหมมือถือ iPad อะไรพร้อมเลย เจ้าของร้านค่ะ คุณทัศทัศสินสินธุระเวศเล่าให้ฟังบอก
ผมเนี่ยเป็นเจ้าของโรงเรียนเพชรศึกษาก็มาเปิดร้านอาหาร
เพราะว่าอยากจะช่วยสิทธิ์เก่าที่เขาจบการศึกษาไปแล้ว
แต่ก็ยังว่างงานอยู่ยังไม่มีงานทำ
บางคนจะไปเรียนต่อก็อยากให้มีงานทำหารายได้
แล้วก็เลยถามไงว่าที่แจกทูบมงคลเนี่ยเพื่ออะไร
เขาบอกว่าอ๋อนี่ร้านผมเปิดร้านวันแรกวันนี้ใช่ไหม
แล้วใกล้วันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไง
ผมก็เลยต้องเอากลยุทธ์นี้แหละจับจุดนักเสี่ยงโชค

ที่มากินอาหารร้านผมแล้วแจกทูบให้ได้จุดให้ได้ลุ้นเลขกัน
เดี๋ยวจะเป็นยังไงรอลุ้นกันอีกทีนึงขอให้โชคดีนะคะ
ก็เป็นกลยุทธ์ร้านใครร้านมันและอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
อาหารที่เขาเอามาเสิร์ฟใส่หม้อนะ
ห้อร้อนเลยมีตะแกงวางอยู่นะฮะ